เมื่อคืนนี้ก็มีเหตุอุกอาจถึงขั้นกราดยิงใส่บ้านกัน เกิดขึ้นนะฮะ
ท้องที่ของสนบางขุนนลนะครับตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าตกลงจะเป็นฝีมือของแก๊งวัยรุ่น
ขายใหญ่ย่านฝั่งทนนะฮะที่ชื่อว่าแก๊งโอรสใช่หรือไม่อย่างไร
เพราะความจริงเนี่ยก็มีข่าวว่าตำรวจก็กวาดล้างกันไปโอ้โหหัวหน้ากงหัวหน้า แก๊ง่ โดนไปหลายรายแล้วนะ อืมใชค่ะ
มีเจ้าของบ้านนะครับเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสอนอบางขุนนลบอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสักเที่ยงคืนนะครับ
มีคนร้ายบุกมาใช้ปืนหลายกระบอกยิงใส่เข้าไปในบ้านของเขานะฮะเป็นบ้านของลูกสาวเขานะ
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ทางแม่เขามาพักอยู่ด้วยนะครับบ้านอยู่ที่ซอยจรรย์สนิทวงศ์ยี่สิบเจ็ด แยกสิบหกแขวงตลาดบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยนะครับ
ทางแม่บอกว่ามีเพื่อนของลูกสาวอยู่ด้วยกันหกเจ็ดคน ได้ยินเสียงคนจำนวนมากมายืนโวยวายอยู่หน้าบ้าน
ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดทุกคนต้องก้มลงหมอบกับพื้น
หลังเกิดเหตุพบว่ากระสุนปืนทะลุกระจกหน้าต่างและอีกหลายแห่งในบ้าน
ทางเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบว่าบ้านหลังนี้เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับมีรั้วสแตนเลสอย่างดี
มีร่องรอยกระสุนทั้งทะลุและไม่ทะลุเข้าไปที่บ้าน ทั้งตัวบ้านแล้วก็หน้าต่างเนี่ย
กระจกก็แตกประตูไม้หน้าบ้านก็มีรอยกระสุน
ในห้องรับแขกชั้นล่างมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่หกปลอก
หัวกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่หน้าบ้านฝั่งตรงข้ามห้าหัว
ภูมิกับการสอนอบางขุนนลนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาคนร้ายแล้วว่าขี่รถมาทางไหนอะไรยังไง
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่แต่ถือว่าอุกอาจมากนะมูลเหตุมาจากเรื่องไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องขยายผลกันเพิ่ม
แต่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปดูนะครับที่บ้านหลังนี้
ก็พบรูกระสุนปืนเยอะแยะไปหมดอย่างภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ
โอ้โหหน้าตรงหน้าต่างนี่แตกหมดนะฮะกระจกหน้าต่างชั้นล่างชั้นสองมีกระสุนหลายนัดเลย
มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในบ้าน เขาบอกว่าบ้านหลังนี้รุ่นพี่เช่าเอาไว้
ส่วนตัวเองเพิ่งจะมาเฝ้าให้เฉยก็รู้แค่ว่ามีเหตุยิงกัน เขาไม่อยู่หรอกนะเมื่อคืนเนี่ย
ปกติแล้วรุ่นพี่จะเช่าบ้านกันอยู่แล้วก็มีเพื่อนแวะเวียนมาหาอยู่บ่อยครั้ง
รุ่นพี่ก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปก็อาจจะมีเรื่องมีราวบ้าง
แต่ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับพวกนักเลงเพราะว่าก็ทำมาหากินกันตามปกติ
เคยมีเรื่องมีราวกับใครไหมน้องเอาจริงๆเขาถึงเขาถึงมาได้ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นของพวกพวกพี่อะครับผม
ผมตัวผมไม่รู้อะ ผมไม่ได้มีอะไรกับใคร โดยปกติพี่เขาเป็นคนลักษณะนิสัยอารมณ์ร้อนไหมหรือยังไงไหมฮะ ก็ ปกตินะครับก็เขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกนักเลงอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ทำมาหากินปกติแล้วครับ อ่าก็
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปรากฏว่าช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆที่สนบางขุนนนท์นะครับ
หลังจากที่ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
นะครับก็พบว่าใช้ปืนหลายกระบอกแหละ จากร่องรอยกระสุนที่ยิงเข้ามาในบ้าน
และพบว่าก็มีคนในบ้านที่ยิงสวนออกไปเหมือนกันนะ
กำลังไล่ตรวจสอบอยู่ว่าตกลงความจริงมันเป็นยังไงกันแน่
แต่มีผู้ปกครองนำเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีคนหนึ่งพร้อมกับปืนเก้ามม.
มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ใช้ปืนกราดยิงใส่บ้านเมื่อคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
จากการตรวจสอบปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ครอบครองโดยบุคคลอื่นทำให้เยาวชนชายคนนี้มีความผิด
ฐานมีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนในที่สาธารณะ
จากการสอบสวนสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยทำให้ทราบว่า
วัยรุ่นสองกลุ่มไปมีปัญหาทะเลาะวิวาสชกต่อยกัน
จากการเที่ยวงานประจำปีของวัดอมรินทรารามหรือหลวงพ่อโบสถ์น้อย
ก่อนที่คู่อริจะติดตามมาที่บ้านแล้วใช้ปืนยิงเข้าไปข้างในบ้าน
ส่วนคนในบ้านก็มีปืนก็เลยยิงสวนออกมา
ผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มส่วนใหญ่เป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเรียกทั้งสองฝ่ายให้เข้ามามอบตัวให้หมดนะครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ระบุว่าฝ่ายไหนที่จะเป็นฝ่ายของแก๊งโอรส
ตามข่าวที่ออกมาหรือไม่ค่ะโดยเฉพาะฝ่ายที่บุกมายิงเขานี่
โอ้โหแต่นี่วัยรุ่นไปเที่ยวงานวัดไงแล้วมีเรื่องกัน ค่ะ
แล้วก็มีปืน แล้วตามมายิงถล่มกันเนี่ย นะ โอ้โหอีกแล้วอะ อือหือ นะคะ